มีข่าวแนวแนวการเมืองชิ้นหนึ่ง
ที่อ่านเผินคนไม่ค่อยเข้าใจครับ
แต่ว่าคนที่เป็นคอการเมือง

ต้องให้ความสำคัญกับข่าวนี้หน่อยครับ

เขาจะออกกฎหมายฉบับหนึ่ง

เอากันให้เข้าใจง่ายก็คือว่า
เปิดทางให้นายทหาร

องค์กรอิสระได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม

หรือถ้าจะพูดให้ลึกไปกว่านั้นก็คือว่า
เปิดทางให้ทหาร
คุมองค์กรอิสระได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
พรบฉบับนี้มีสองร่าง

ตอนมีการสัญหากรกต.
ที่เรียกกันว่าต้องใช้สเปคเทพ
ปรากฏว่านายทหาร
ที่สมัครเข้ามาเกือบทั้งหมด

บอกว่าต้องเป็นหัวหน้าหน่วย

ถ้าตีความกันอย่างนี้ก็แปลว่าในกองทัพบก
มีคนที่มีคุณสมบัติเป็นหัวหน้าหน่วยราชการคนเดียว

ถ้ามาจากทหารอากาศ
ก็มีคนเดียวหรือเคยเป็นก็ได้

เคยผ่านผู้บัญชาการทหารอากาศ

ก็เป็นหรือเคยเป็นผู้บัญชาการทหารเรือเท่านั้น

ไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติ
อ้าว พอเป็นอย่างนี้
ก็เลยนำมาสู่การแก้กฎหมายฉบับนี้

มีตั้งแต่รัฐบาลเสนอเข้าไป
และสนชกำลังจะร่างขึ้นมาเอง

ท่านวิศนุเครืองามอธิบายว่า
คนที่เป็นพลตรีขึ้นไปเนี่ย
แต่ว่าต้องคุมกำลังต้องเป็นหัวหน้าหน่วยด้วย

พระราชบัญญัติฉบับนี้
ดูที่มาตราสี่ครับ

ข้าราชการทหารที่รับราชการ

มีหน้าที่มีอำนาจระดับ

ในสังกัดกระทรวงกลาโหม

พลเรือตรีพลอากาศตรี
ให้เทียบเท่าค่าราชการพลเรือนที่รับราชการ

ในตำแหน่งอธิบดีครับ
เนี่ยครับพรบฉบับนี้ชื่อ
พรบว่าด้วยการเทียบตำแหน่ง
ของข้าราชการทหาร
กับข้าราชการพลเรือน
พรบฉบับนี้ออกมาเมื่อไหร่

คนที่เป็นนายทหาร
จะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ

เป็นกรรมการองค์กรอิสระ

ต้องดูว่าประเทศไทยขณะนี้

ที่รับราชการอยู่เท่าไหร่

ตอนนี้กองทัพไทยมีกำลังทหารสามแสนนายฮะ
มีนายพลมากถึง หนึ่งพัน ห้าร้อย นาย

สื่อบางสำนักเขาก็เลย
มองว่านี่คือการเปิดทางให้ทหารเข้ามาคุมองค์กรอิสระได้ง่ายขึ้น
ข้อมูลจากคอลัมป์แม่ลูกจันทร์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โอ้ เขาบอกว่าไงครับ
กองทัพไทยเนี่ยครองแชมป์นายพลมากที่สุดในโลก

แล้วเขาก็เปรียบเทียบเคียงให้เห็นว่า
กองทัพไทยเนี่ยมีนายพลมากกว่ากองทัพอเมริกา
กองทัพไทยมีนายพลมากกว่ากองทัพรัสเซีย
กองทัพไทยมีนายพลมากกว่ากองทัพจีน
ทั้งทั้งที่ขนาดของกองทัพเล็กกว่าตั้งหลายเท่า
แต่มีนายพลมากกว่าเออ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แปลว่า มีนายพล ที่จะสมัครเข้า
ไปสมัครเป็นองค์กรอิสระทั้งหลาย
กกต ปปช ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อะไรอีกอะ เยอะแยะไปหมด

นายพันนายพลตรีเหล่านี้ เข้าไปได้ครับ

ไม่คิดว่าจะไปกิดกั้นอะไรท่านหรอก
แต่คำถามตามมาในทางการเมืองก็คือว่า
ที่แก้กฎหมายฉบับนี้
อกจากจะเปิดโอกาสให้สิทธิแล้วเนี่ย

คนก็เลยมองลึกเข้าไปว่า
นี่จะเปิดทางให้รัฐทหาร
ให้ทหารเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าองค์กรอิสระ
รัฐมนูลฉบับใหม่ มีอำนาจมากกว่า
องค์กรอิสระในรัฐมนูลฉบับที่ผ่านมา

ยิ่งพรบในรัฐมนูลฉบับใหม่

ชี้เป็นชี้ตายผู้มีอำนาจ
ชี้เป็นชี้ตายหน่วยงานต่างได้

ชี้เป็นชี้ตายนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีคณะรัฐบาลได้หมด
การเปิดทางให้นายทหารตั้งแต่พลตรี
ซึ่งมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นายที่รับราชการอยู่
และที่เคยเกษียณไปแล้วเนี่ย
เข้ามาสมัครเป็นกรรมการองค์กรอิสระ
จึงถูกมองว่านี่เป็นการปูทางเพื่อ
เตรียมการให้ทหารเข้ามาคุมองค์กรอิสระหรือเปล่า

เมื่อเป็นประธานก็มีอำนาจ
ในการที่จะบันดาลพลิกซ้ายได้

ประเด็นนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า
ฝ่ายการเมืองยังตั้งหลักไม่ทัน
เห็นกฎหมายแล้วยังงงอยู่
แต่ผมเข้าใจว่ามาลืนนี้ตั้งแต่วันจันทร์
พอเห็นรายละเอียดของกฎหมายนี้
ก็คงจะมีเสียงจากการเมืองพอสมควรล่ะครับ
องค์กรอิสระนั้นเรารู้กันอยู่ว่า

เที่ยงตรงตรงไปตรงมา

คนที่มาเป็นกรรมการในองค์กรอิสระ
จะต้องมีประสบการณ์

บวกกับความตรงไปตรงมา

แต่ว่าต้องตั้งคำถามว่า

พลตรีแต่ต้องคุมกำลังเป็นหัวหน้าหน่วย

ร่างของสนชดูเหมือนว่า

พลตรีก็เทียบเท่าอธิบดี
เมื่ออธิบดีเป็นหัวหน้าหน่วย
พลตรีก็เทียบเท่าอธิบดี

เปิดขึ้นมาสัปดาห์หน้า

วันนี้ก็นำมาขีดเส้นใต้